ไม่เหมือนอะ ก็ทิศเป้เขาไม่อยู่ว่า พี่ทิศเป้เนี่ยออกไปทำ
สกู๊ปข้างนอกแล้ว แต่ฝากสีสันข่าวเช้า สีสันเอาก็ไม่เหมือน โอ้คุณผู้ชมคิดถึงพี่ทิเป้ ฝากมา ไม่เหมือนอีกไม่ได้อีกอะ
นะแต่ไม่เป็นไรพี่ทิเป้เขาเอาเรื่องสนุกมาให้คุณ
ผู้ชมได้ดูกันเป็นสีสันข่าวเช้าไทยรัฐนะฮะพี่ทิเป้เขาลงเสียงไว้
จะสนุกแค่ไหนเราไปดูกันเลยเขาบอกว่าโอ้โห
เห็นบ่อโครนแล้วจะกระโจนลงไปเล่น
เรียกให้ขึ้นมาก็ไม่ยอม
ยังดื้อตาใสดำลงไปสมิดตัว
แล้วใครเป็นแม่ใครเป็นลูกอะทีนี้ ค่ะ ค่ะ ไปดูกันใน สีสันข่าวเช้าไทยรัฐกันนะฮะ มาดูเจ้าหมาดื้อกันบ้างที่เห็นบ่อโคลนแล้วก็กระโจนลงไปเล่นแม่เรียกให้มาก็ไม่ยอมมาแถมยังดื้อตาใสดำลงไปให้มิดตัวแล้วยังจะชวนเพื่อนให้เล่นตามอีกครับ

แม่หนีแล้วก็ยังไม่ยอมวิ่งตามมาอีก
กลัวแม่ตีหรืออยากเล่นโครนกันแน่

สปาโคลนของแท้ผิวจะสวย
ส่วนเจ้าตัวเล็กก็อยากเล่นน้ำ
ดีนะแค่น้ำพุเล็กๆที่พุ่งจากพื้น
ไม่ใช่บ่อโครนอย่างเจ้าตัวโน้น

แค่นี้ไปก่อนนะหนูนะโตขึ้นค่อยขยับขยาย
ตอนเติบใหญ่จะได้ชำนาญ

โอ้ยโอ้ยโอ้ยหายใจไม่ออก
แมวอะไรแน่

เจ้าตูบนี่เองที่มีตั้ง
เยอะตั้งเยอะทำไมไม่ไปนอน

ดูสิกล่องยุบเลยตูบนอนไม่สบายเลยรู้ไหม
นี่แหละครับคุณผู้ชมเรื่องหมากับแมวเจอกันเรื่องใหญ่เสมอครับ

ส่วนเหมียวนี้ครับเห็นเจ้านายกินก็อยากกินขอกินบ้าง

ดูสิเจ้านายก็ไม่ยอมป้อนสักคำจะมายั่วเหมียวทำไม เหมียวหิวนะ
เคี้ยวอย่างอเล็ดอร่อยเลยนะ ขอกินบ้างสิ ขอกินบ้างสินะนะนะนะ
ปิดท้ายขอเสริมหล่อสักหน่อยนะครับคุณผู้ชม
ตัดผมเอ้ยตัดขนกันครับ
ดูสิครับผมหล่อไหมครับตัดดีๆนะครับ
อย่าให้แหว่งนะครับทรงไหนทรงนั้นเอาได้ทั้งนั้นแหละครับ
ผมหล่ออยู่แล้วพี่ มาแบบผมต้องมีสติ
แม่ตัดเลยครับตัดเลยครับตัดให้เต็มที่ให้เกลียนไปเลยครับพี่น้อง
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ